อยากรู้อยากรู้เรื่องนี้รถเมย์
การบินไทยเขาออกมาแจงแล้วนะคะ
เรื่องของสุนัขผู้โดยสารหลุดจากกรง
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่สนามบินอินชรใช้ปืนยิงนาย

เกิดขึ้นในวันที่สิบเก้าธันวานะคะ
ที่ผ่านมาแล้วก็เกิดเหตุสุนัขหลุดจากกรง

ตั้งแต่วันจันทร์นะเพิ่งรู้เรื่องเนอะ
คือบริษัทการบินไทยก็ได้ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊ก
ถึงกรณีดังกล่าวนี้นะคะว่า
จากกรณีที่มีผู้โดยสารสองท่านได้เดินทางเที่ยวบินที่
เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
พร้อมกับกระเป๋าสัมภาระแล้วก็กรงสุนัข
ซึ่งบรรจุสุนัขขนาดเล็กจำนวน สาม ตัวนะคะ
โดยแยกบรรจุสุนัขกรงละ๑ตัว
การบินไทยเขาก็ขอเรียนให้ทราบเบื้องต้นว่า
การนำสัตว์เลี้ยงใส่กรงมาเช็คอิน
เพื่อโหลดไว้ใต้ท้องเครื่องบินนั้น
การบินไทยมีมาตรการในการดูแลสัตว์เลี้ยง

กรงที่ใส่สัตว์เลี้ยงจะถูกลำเลียง
จากจุดรับมอบผ่านช่องทางพิเศษ
ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลจากเจ้าหน้าที่
เฉพาะก่อนนำไปโหลดไว้ที่ใต้ท้องเครื่องบินทั้งนี้

ด้านผู้โดยสารของสายการบินไทยที่ท่าอากาศยานอินชร

ก็ได้ทำการตรวจสอบสภาพของสุนัขแล้วก็กรงสุนัข
ทั้งหมดว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์และปิดล็อกเรียบร้อยไหม
ส่งมอบให้กับพนักงานที่เคาน์เตอร์พิเศษ
พวกนี้ต้องมีเคาน์เตอร์พิเศษนะคะฝากสัตว์เลี้ยงเนี่ย

ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระของท่ากัศยานอินชร
เป็นผู้ตรวจสอบสุนัขแล้วก็สภาพของกรงสุนัข
ก่อนทำการติดสติ๊กเกอร์ด้วย
แล้วก็ที่บริเวณลอยต่อของกรงเพื่อความปลอดภัยเขาติดหมดเลยนะคะ

นั่นน่ะสิจากนั้นจึงทำการลำเลียงกรงสุนัข

ซึ่งเป็นผู้ให้บริการลานจอดของการบินไทยที่สนามบินอินชร

เสร็จปุ๊บอย่างไรก็ตามในขณะที่เจ้าหน้าที่นำกรงสุนัขดังกล่าว
วางที่พื้นบริเวณลานจอดข้างเครื่องบิน

ขึ้นวางบนพื้นที่ที่ใช้สำหรับขนส่งสิ่งมีชีวิต

ยังไม่ได้ไปนะซึ่งอยู่บริเวณท้ายเครื่องบิน
ปรากฏว่าสุนัขตัวหนึ่งได้หลุดออกไป

จากกรงเขาเขียนอย่างนี้ออกจากกรง

ได้พยายามจับสุนัขด้วยวิธีต่าง
สุนัขตัวดังกล่าววิ่งเข้าไปในเขตพื้นที่ที่ เป็นรันเวย์แล้วเป็น พื้นที่ทางวิ่งของ เครื่องบินซึ่งเป็นช่วงนั้นเนี่ยมีเครื่องบินขึ้นลงเยอะ ถ้าไม่ทำแบบนี้เกิดไปอาจจะ อืม อืมอันตราย แล้ว
ต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็หลายอย่าง

ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบ
แต่มันก็คือถ้าเกิดว่า แสดงว่า
การการปิดไม่เรียบร้อย
เอาก็เขามีล็อกแอนซิลล็อก
ที่เราอ่านไปนั่นอาจจะเป็นกฎของเขาว่าต้องปิดอย่างนี้

เพราะหมามันคงเอามือเปิดออกมาเองไม่ได้

พอดีสนิมขาดตรงนั้นพอดีเลยอะ
คือเขาต้องมีการล็อกกรงไม่ใช่เหรอ?

ล็อกอาจจะไม่นี่อาจจะหลุด ด้วยความที่เคยแบบอะไรนะ

แพลตปุ๊บต้องอย่างนี้เพราะฉะนั้นคือ
ถ้าเขายืนยันว่าอย่างนี้แล้วมันจะออกยังไง
ก็ไม่มี ไม่มีทางอื่นนอกจากไม่ได้ทำตามตามตามขั้นตอนทั้งหมดพี่ว่า ใช่ไหมมันไม่มีไง
มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า ไม่เกินค่ะไม่เกินค่ะ
ท่ากัศยานเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตอนนี้ก็
เราสงสารหมาเราสงสารเจ้าของแต่ว่านี่คือกฎของทุกสนามบิน

เราก็เป็นอันนี้ ไปว่าหมาตัวนี้ก็ได้ตายที่เมืองนอก
ไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าค่ะคุณพี่